สัตว์มันก็มีความแสนรู้มันก็มีการแข่งขันที่เกี่ยวกับสัตว์เยอะแยะมากมายเลย
วันนี้จะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปเชียงรายไปดูการแข่งขันของสัตว์ที่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว

มุมแดงกว่างเขาพยักษ์มุมขวา
ไปมุมน้ำเงิน

เรียกง่ายว่าคือการแข่งขันชนกวางนั่นเอง
งานนี้เขาจัดกันภายในสวนป่ารุกคชาติโปงสลีนะคะ
อยู่ที่ตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เป็นการสืบทอดอัตลักษณ์ประเพณีการเล่นชนกว่างของชาวล้านนาเขานะคุณผู้ชม
ปีนี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับการแข่งขันแบบนี้นะคะ
สำหรับการแข่งขันปีนี้ก็มีพิธีเปิดการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยสิบห้ารายการ

ไม่ได้มีเพียงแค่การแข่งขันชนกว่างอย่างเดียวเท่านั้น
แต่ยังมีการแข่งขันอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นลากล้อเลื่อนกว่าง

กว่างล้อเลื่อนได้ไหม หรือว่ากว่างทรงพลังนั่นเองที่เขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งนะคะ มันเป็นยังไง ตัวเล็กเดียวนะ
แล้วก็ยังมีการประกวดแม่พันธุ์ตัวผู้ยักษ์และการแข่งขันวิ่งกวางอีกด้วย

ดูท่าทางแต่ละตัวนี่ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี
ไม่มีใครยอมกันเลยทีเดียวเอาคุณดู

ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีและกำลังจะร่วงไปแล้ว

งานนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดานักชนกว่างกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เพราะว่ามีนักกีฬามีเขาเรียกว่าคนที่รักเนี่ย
นิยมนำกีฬาชนกว่าง

ก็คือมีจากจังหวัดอื่นใกล้เคียงด้วย

หอบฮิ้วน้องกว่างเนี่ยขึ้นรถมาด้วยนะคะ

กว่างของใครจะเจ๋งกว่ากัน

อ้าวต้องได้สิคุณเขาบอกอย่างนี้คือ
เขาจะนำกว่างมาเปรียบเทียบซื้อขายแลกเปลี่ยนกันด้วย
นักกีฬาล่ะนักกีฬาเนี่ยอัดฉีดให้อะไรเขา

คือเขาจะต้องมีของอัดฉีดให้
บางตัวเนี่ยราคาเขาบอกว่าหลักสิบไปจนถึงหลักพันบาท

ชนะปุ๊บอัดแมลงเข้าไปให้กินต่อ
ประมาณนั้นแหละกติกาไปดูกติกา
กันกติกาเขาบอกว่ากว่างเนี่ยเขาจะให้แบบ
หันหน้าเข้าหากันวางบนคอนแบบนี้แล้วก็หมุนปั่นกันนะ

ดิฉันว่ามันไม่ได้จะชนหรอกมันมึนหัว
นั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
การแข่งขันจริงมันก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป

คือการแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะเอาตัวเมียมาล่อ
ให้ตัวผู้ได้กลิ่นก่อน

สาวอยู่ที่ไหนสาวอยู่ที่ไหน
พอเกิดความฮึกเหิมแล้วเนี่ยนะก็อยากจะต้องเป็นผู้ชนะ
ก็จะเข้าชนเข้าชนเข้าชน
เพราะฉะนั้นแล้วกว่างตัวไหนที่ชนะ

ทั้งนักกีฬาทั้งเจ้าของกวางเอออันนี้คุณเหมือนกระทิงอะ ไม่เหมือนกวางอะเอามา แต่ เห็นมันมี เขาอะ ทำไมฉันต้องทำตามคุณด้วยเนี่ย เออ แต่อย่างที่บอกคุณ การแข่งขันที่เอาสัตว์มาแข่งขันบางคนบอก
เป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่าไม่ใช่นะคะการแข่งขันกว่างชนกันแบบนี้มันเป็นการแข่งขันที่เขาบอกถึงอัตลักษณ์ของชาวล้านนามันเป็นประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาเขาไม่ได้แข่งเอาเป็นเอา
เพื่อความสนุกสนานแล้วก็สืบสารประเพณีเท่านั้นเอง